ใครเอ่ยนักร้องเสียงดีแต่ไร้มารยาทกรี๊ดลั่น
กรี๊ดลั่นหน้าอะไรหนักอะไรเนี่ย หนีกลับบ้าน
มีเรื่องมาให้สายเผือกได้สืบกันอีกแล้ว
การเป็นนักร้องที่ดีไม่ใช่ดีแค่เสียง
แต่มารยาฉันว่าอันนี้ไม่แซ่บเอง
มีอันไหนแซ่บเอ้าเขามีเขียนมาใหม่มี หนูจะต่อจากเนี้ยข้อมูลที่หนูได้มามันแซ่บ
แต่ต้องมีมารยาทด้วยไม่ใช่ว่าทำงานแล้วไม่พอใจ
เสียเซลล์หน่อยก็กรี๊ดลั่นกอง
แล้วก็สะบัดตูดเดินหนีขึ้นรถกลับบ้าน
จริงฉันก็เป็นติ่งนางร้องคอฟเวอร์นะ

แต่พอรู้ว่าน้องทำแบบนี้สงสารทีมงาน
น้องอาจจะป่วยไม่สบายเลยรีบกลับหรือเปล่า
แต่ก็จริงนะน้องสดใสน่ารักแต่พฤติกรรมแบบนี้
นะลำพึงลำพังเผื่อน้องผ่านมาเห็นก็บอกเหตุผลดีเตือนเอาไว้
จะได้เอ็นดูน้องคนจะเอ็นดูน้องอีกนิดนึงก็ว่าได้

เป็นครั้งแรกเขาเป็นมาหลายครั้งแล้ว
เขาเคยไปออกรายการที่แบบว่าประกวดร้องพงร้องเพลงแบบ
มีรายการร้องเพลงอะ รายการหนึ่งอย่างเงี้ย อ่า
ก็อยู่ด้วยกันอยู่ดีนั้นก็กรี๊ดออกมา

แต่เขาบอกเป็นหลายครั้งหลายรายการแต่เขาจะแอปนะ
คือมโน ใครวะ เขาบอกเขาบอกเขาไม่รู้มโนหรือเปล่า

ร่วมบอกว่าสะกิดสะกิดเนี่ยพี่หนูเบื่อมากเลย คนเนี้ยตอนนี้พระเอกคนเนี้ยตามจีบอยู่ แล้วทุกคนก็หันหน้า โอ้ย

เขาจะมีมุมนี้ไง เวลาเจอก็แบบ ดูแล้วไม่รู้ว่ามี
เมาแซ่บตัวแม่วงการบันเทิงแฉ
ยับทิ้งบอมปริศนาสามดาราเพื่อนรัก

ถึงขั้นเลิกคบเหตุเกิดจากเพื่อนคนหนึ่งตอแหลนะฮะ
กุข่าวผัวบีบคอ อุ้ย โอ้
ด้านชาวเน็ตก็แห่ชี้เป้า
มีการบ้านต่อยอดจากข่าวเมาส์คราวที่แล้ว
หากใครจำกันได้เรื่องราวข่าวเมาส์เมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว
เกี่ยวกับดาราสาวผู้โด่งดังในอดีต
เคยเป็นสาวสดใสแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นคนละคน
โดยดาราสาวคนนี้หลายคนคิดว่าตกถังข้าวสาร

มาจากดาราสาวหาเงินเองทั้งสิ้น
เวลาผ่านไปฝ่ายชายเริ่มมีบ้านเล็ก
แต่ดาราสาวก็อดทนเพื่อลูกพอสามีกลับไม่พอใจ

แต่ล่าสุดช่วงเดือนพฤศจิกายน
ตระกูลดังบีบคอดาราสาวจนต้องเข้าโรงพยาบาล
นะ เขาก็ไม่กันสามคนนั่นแหละหนูว่าเขาไม่เลิกกันหรอก

ต้องมีกระแส ต้องมีกระแส เหรอเหรอเหรออะไปต่อฮะ นี่ข่าว
แต่หนูว่าอย่างสามคนนี้คือเขารักกันแหละ

ธรรมดาเนาะ ก็เป็น เป็นธรรมดาแต่ตีกันบ้างเดี๋ยวก็มารักกัน เดี๋ยวก็มาถ่ายคลิปด้วยกันเดี๋ยว TikTok ด้วยกัน เออ เออเพราะเดี๋ยวพอมีเหตุต้องการกำลังใจเขาก็ไหล
มารวม กัน เออ จริงนี่ไปตามหาเอาล้อของหนูดีกว่าคุณแม่คนนี้แซ่บจริง เอาเหรอ
คุณแม่เจอบ่อยด้วยคุณแม่อาจจะไม่รู้ตัว

ไม่ใช่หวายเหรอ หวายเขาอยู่กับแฟนเขานีโม่เขานู่น

คนนี้คือลุคแบบเจ้าหญิงเลย
เวลาเจอคุณแม่คือแบบสงบเสงี่ยมเรียบร้อย
แต่เวลาด้านหลังคือจะเมาส์ด่าคุณทุกคนแล้วก็ชอบบอกว่า

เป็นพระระดับพระเอกนะบอกว่าจีบหนูอยู่อย่างนี้